อะ ก่อนหน้านี้ พี่ได้ยินข่าวไหมคะ พูดมาสิ
เขาบอกว่าแฟนคลับเนี่ยจิ้นมาก

นคลับนี่เชียร์มาก ใช่ดิฉันเป็นคนอ่านข่าว

แฟนคลับก็เชียร์อยากจะให้เป็นแฟนกันจริง

ต้องฝันสลายกันแล้วทีเดียวเลยพี่ค่ะเพราะว่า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

หวานใจหนุ่มตัวจริงของสาวแพทจริงไม่จริงไม่รู้ค่ะแต่รู้ว่าแพทนั้นก็นั่งซ้อนท้ายกอดแน่นๆเลยนะคะแถมยังมีคอมเมนต์ใต้สถานะหนุ่มคนนี้ซะด้วยสิ่งงานนี้บอกเลยจิ้นไม่ขึ้นแล้วแหละพี่น้องคู่นี้ เป็น มอเตอร์ไซค์เหมือนกันเป็นมอเตอร์ไซค์เหมือน้ กัน คือเขาก็มีกา รแบบพูดคุยกันนะพี่ใน Facebook อะนะ เขาอืม นี่เห รอโอmy god มอเตอร์ไซค์อีกแล้วเหรอ โอ พูด้ ตัวตัว
ตัวหนุ่มข้างหลังนะฮะเป็นข้างหลังคู่หน้าไม่ใช่

คุณก็คือกวนไงเป็นกวนกันไปใช่ไหม
เขาก็มีการพูดคุยกันในเฟซบุ๊กตอบโต้กัน
ตัวตัวบ้านจะเลือกแฟนให้ใช้ใจเลือกไม่ใช่ใช้สมองเลือก

เขามีการโต้ตอบกันในเฟซบุ๊ค กับ กับกับโตโน่
กับหนุ่มคนใหม่กับ
หน้าไหมหน้าตาดีด้วย
ไปดูดิอายุห้ามเกินยี่สิบ ไหนขอดูหน้า
หน่อย นี่อ่าเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทางขวาเห็นป่ะ

ประมาณแนวนั้นนะคะ

เป็นแบบเด็กหนุ่มปริศนากันเลยทีเดียว
ลูกชายเหรอ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการบอกออกมานะว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ

ความเอาเองว่าใช่ แต่ยังไม่ได้มีข่าวยอมรับอะไรมาจากคุณแพทนะคะใช่ไหมคะ ล่าสุด แพทเผยว่ายัง ใช่ถูกก็ต้องใช่ ล่าสุดเป็นยังไงอะ ยังโสดค่ะบาสเด็กแว้นนั่นก็
ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ทำไมไม่ไปเอาทำไมไม่เอาไปเอาจักรยานยนต์ที่

ก็ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมคุณแม่

ไปเอสเธอร์เลยค่ะไปเอสเธอร์เลยค่ะคุณแม่

คุณแม่ ไม่ให้พูดแล้วไปข่าวคุณแม่เลยค่ะ ไม่ให้ฉันพูดอะไรต่อ